ไม่ว่าจะเป็นเจ้าท่าภูมิภาคระนองทหารตำรวจน้ำ
ก็ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจความเรียบร้อย

ให้ทั้งทางด้านผู้ประกอบการ
ให้มีการเอาชูชีพให้กับผู้โดยสารได้ใช้ด้วย
เพราะว่าช่วงนี้คลื่นสูงกังวลว่าจะเกิดอันตรายนั่นเองนะคะ

โดยจ่าเอกทวีพรมทองนักวิชาการขนส่งปฏิบัติการ

ร้อยเอกศักดิ์เขตบุญพิทักษ์หัวหน้าฝ่ายข่าว
เฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า
และตำรวจน้ำจังหวัดระนองก็เดินทางไปที่เกาะพยาม
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดระนองนะคะ
เพื่อที่จะตรวจสอบรวมถึงดูแลเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่โดยสารมากับเรือเร็วและเรือไม้
เพื่อพักผ่อนรวมถึงท่องเที่ยวบนเกาะพยามค่ะ
โดยจ่าเอกทวีกล่าวว่าการนำกำลังเจ้าหน้าที่
ออกตรวจสอบความเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
เนื่องจากในระยะนี้จังหวัดระนอง
เข้าสู่ช่วงการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ
ช่วงปลายปีแบบนี้มีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากค่ะ

พบว่าส่วนใหญ่ผู้ควบคุมเรือ
ไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวสวมใส่เสื้อชูชีพ

แล้วก็ขอตรวจสอบเอกสารการเดินเรือ
รวมถึงสิ่งที่สำคัญเลยต้องเป็นการขอความร่วมมือนะคุณ
คือประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจ
ว่าการใส่เสื้อชูชีพสำคัญขนาดไหน
ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เพราะว่าบางช่วงโดยเฉพาะในช่วงบ่าย
คลื่นลมในทะเลอาจจะมีกำลังแรงนะคะ
โดยหลังจากนี้ก็จะมีการออกตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
หากผู้ควบคุมเรือยังไม่สนใจคำเตือน

เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องดำเนินการตามกฎหมายทันทีค่ะ
แล้วก็ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้
จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนั่นเอง
เพราะว่าแน่นอนก็คงไม่อยากให้มีการอ่านข่าว
ถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุต่างๆนั่นเองนะคะ

ก็ต้องตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนั่นแหละนะครับ